ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสมุทรสงครามมีสามีใหม่นะคะแทงแม่ม่ายลูกติดจนเสียชีวิต
สาเหตุอะไรก็คือหึงหวงนะคะเกิดความหึงหวงขึ้นก็เลยก่อเหตุ
ตำรวจตามรวบตัวผู้ต้องหาได้ทันก่อนที่จะมีการขึ้นรถตู้หลบหนีไปค่ะ
แล้วก็ยังมีของกลางนะคะเป็นสร้อยทอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทไปด้วย
เหตุสลดเกิดขึ้นช่วงตีห้าของวันนี้เองค่ะตำรวจสภเมืองสมุทรสงคราม
ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตนะคะอยู่ที่ห้องเช่าเลขที่ สิบเอ็ด
ทับสามหมู่หนึ่งตำบลบ้านปรกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
ริมถนนสายสมุทรสงครามบางแพรก็รุดไปตรวจสอบ
พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่า
และหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างเบนจธรรมค่ะ
ไปถึงไปพบศพนางสาวบัวผันชูใสอายุห้าสิบสี่ปีชาวจังหวัดอุดรธานี
อาชีพรับจ้างก่อสร้างสวมเสื้อยืดแขนสั้นคอกลมลายทาง
กางเกงขาสั้นสีส้มลายดาวนอนเสียชีวิต
ลักษณะตะแคงข้างแบบนี้ค่ะจมกองเลือดเลยนะคะ
โดยบาดแผลตามลำตัวก็คือบาดแผลถูกแทงด้วยมีดปลายแหลม
ใต้สะบักซ้ายสองแผลแต่ละแผลความยาวถึงหนึ่งนิ้ว
ภายในห้องมีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อสกูปปี้ไอสีขาวส้มนะคะ
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่คละคางสี่หนึ่งศูนย์สี่สมุทรสงคราม
ซึ่งเป็นของผู้เสียชีวิตจอดอยู่ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตมีลูกสาวแปดขวบหนึ่งคนนะคะ
คือน้องขิงวันเกิดเหตุช่วงตีสี่น้องขิงตื่นขึ้นมาและเห็นแม่นอนจมกองเลือดแบบนี้ค่ะ
น้องก็พยายามเดินไปเรียกแม่เรียกเท่าไหร่แม่ก็ไม่ตื่นขึ้นมาก็ได้แต่ร้องไห้
แล้วก็เดินไปเคาะประตูข้างห้องเรียกนายเฉลิมพรมมาวันอายุสามสิบปีบอกว่าแม่ตายแล้วค่ะ
นายเฉลิมจึงโทรแจ้งแม่ของนายเฉลิมซึ่งเป็นเจ้าของห้องเช่าว่าให้แจ้งตำรวจให้ทีนะคะ
น้องขิงบอกว่าแม่เนี่ยทำงานก่อสร้างที่ไซต์งานในหมู่บ้านเต็มสุข ช่วงค่ำกลับมาบ้านก็เห็นนายร่า
ซึ่งเป็นสามีใหม่ของแม่อยู่ในบ้านด้วยแต่ปรากฏว่าพอตื่นขึ้นมาอีกทีแม่เสียชีวิตแล้วแต่ไม่เห็นนายร่านะคะ
ชาวบ้านใกล้เคียงก็เล่าว่าน้องขิงเป็นลูกติดของผู้เสียชีวิตที่เธอนำมาอาศัยอยู่กับสามีใหม่
ซึ่งนายร่าเนี่ยอายุน้อยกว่าผู้เสียชีวิตค่ะ ผัวเมียคู่นี้มีปากเสียงกันอยู่เป็นประจำ
ทะเลาะกันทีไรฝ่ายสามีใหม่ก็จะเก็บเสื้อผ้าออกไปสองสามวันแล้วก็กลับมาคืนดีกันอีกเป็นอย่างนี้บ่อยค่ะ
ตำรวจจึงได้กระจายกำลังออกค้นหาในพื้นที่สถานีขนส่งบขส ก็ไปพบตัว
นายน้องกุมารหรือนายร่าอายุสามสิบหกปีเนี่ยนะคะเตรียมจะขึ้นรถตู้หลบหนีอยู่แล้ว
แสดงตัวเข้าจับกลุ่มและยังเจอของกลางเป็นสร้อยคอทองคำ
น้ำหนักหนึ่งบาทของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะเอามาด้วย
ตำรวจค่ะนำตัวในร่าไปสอบสวนที่สพเมืองสมุทรสงครามต่อนะคะ
ซึ่งก็รับสารภาพว่าเป็นคนแทงนางสาวบัวผันจริงหลังอยู่กินกันมาไม่ถึงปี
แล้วก็มีปากเสียงกันมาบ่อยครั้งพักหลังเห็นฝ่ายหญิงเริ่มตีตัวออกห่าง
ก็เลยวางแผนฆ่านะคะแล้วก็ปลดสร้อยคอทองคำมา
พร้อมกับปั่นจักรยานเอามีดของกลางความยาวหนึ่งคืบไปโยนทิ้งน้ำ
บริเวณกลางสะพานวัดพวงมาลัยลงไปสู่แม่น้ำแม่กรอง
ตำรวจก็ตั้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนาลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะส่วนศพผู้เสียชีวิตส่งไปยังนิติเวศ
ชนะสูตรโดยละเอียดอีกครั้งแล้วก็จะได้แจ้งให้ลูกสาวของผู้เสียชีวิตทราบเรื่องค่ะ